จำกันได้ไหมครับเรื่องราวของสาวกระบี่วัย ยี่สิบสี่ ปี
ที่จุดเริ่มต้นของการเข้ารับการรักษาพยาบาล
คือถูกหมากัดที่ขา
แล้วปรากฏว่าเธอเข้ารับการรักษาพยาบาล
และถูกส่งต่อไปสี่โรงพยาบาล ใช่
สุดท้ายเธอถูกตัดขาทั้งสองข้าง
ทุกคนงงญาติงงคนติดตามข่าวก็งงว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
สาเหตุที่ถูกตัดขาเพราะเกิดจากหมากัด
หรือเกิดจากการติดเชื้ออะไรกันแน

ครับแต่หมอที่โรงพยาบาลสุดท้ายที่ตัดขาเธอ
บอกว่าเธอติดเชื้อจากการเป็นมะเร็งระยะที่
เรื่องนี้ต้องติดตามความคืบหน้ากันนะครับ
กรณีนางสาวพัทรธวดีนินอุปถัมภ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี

หมากัดและอาการบานปลาย
ต้องส่งตัวไปรักษาถึงสี่โรงพยาบาล
สุดท้ายถูกตัดขาสองข้าง
ล่าสุดยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานคริน

เจ้าตัวนี้เป็นหมาของเพื่อนบ้านที่กัดเธอเข้านะครับ
ศรีธนาพรขออภัยลีธนาพร
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานครินพร้อมด้วยทีมแพทย์
ทำการรักษาคนไข้รายนี้ก็ได้ออกมาร่วมกันแถลงนะครับ
ข้อเท็จจริงถึงสาเหตุที่ต้องตัดขานางสาวพัทรธวดี
โดยบอกว่าพบว่ามีภาวะกล้ามเนื้อตาย
จากการขาดเลือดของขาทั้งสองข้าง
แต่กล้ามเนื้อยังไม่ตายนะครับ
รวมทั้งมีภาวะสารพิษ
ที่เกิดจากการตายของกล้ามเนื้อน่องทั้งสองข้าง
เข้าสู่กระแสเลือดในปริมาณสูง
ทางแพทย์จึงได้คุยกับผู้ป่วยเรื่องของการผ่าตัดรักษา
ว่าจะต้องตัดขาส่วนที่กล้ามเนื้อตายทิ้งไป
เพื่อป้องกันภาวะสารพิษ
ที่อาจจะไหลเวียนเข้าสู่กระแสเลือด
และทำอันตรายต่อร่างกายมากยิ่งขึ้น
ซึ่งอาจจะส่งผลให้เสียชีวิตต่อไปได้
จึงตัดสินใจแล้วก็คุยกับผู้ป่วยญาติผู้ป่วยแล้วนะครับ
ได้ตัดขาและนำสิ่งอุดตันออกจากเส้นเลือดของผู้ป่วย

ครั้งแรกตัดขาเพื่อช่วยรักษาชีวิตผู้ป่วยไว้ก่อน
ครั้งที่สองตัดแต่งบาดแผล
เพื่อหายดีแล้วจะสามารถใส่ขาเทียมได้
ขณะที่จากการตรวจชิ้นเนื้อที่อุดตันบริเวณเส้นเลือด
พบว่าตรงนี้ฟังให้ดีนะคุณสำคัญมาก
พบว่าเป็นชิ้นเนื้อมะเร็งชนิดหนึ่ง
ชื่อมะเร็งเนื้อรก

มะเร็งเนื้อรกเราไม่ค่อยเคยได้ยินกันนะ คือ

มะเร็งเต้านมมะเร็งปากมกลูกของผู้หญิงเนี่ยนะฮะ

และอาจเป็นครั้งแรกของโลกที่พบมะเร็งชนิดนี้
ซึ่งเป็นเฉพาะในผู้หญิงและคนไข้ที่เป็นมะเร็งในระยะที่สี่
ซึ่งกระจายไปในเม็ดเลือดปอดขวาและสมองอยู่ในขั้นรุนแรงมาก
จึงเป็นสาเหตุให้แพทย์ต้องตัดขาเพราะว่าไปอุดตันเส้นเลือดนะครับ
ส่วนสาเหตุที่คนไข้ถูกตรวจปัสสาวะและพบว่าท้อง
ก่อนหน้านี้นะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
เขาบอกว่าคนไข้ท้อง
เรื่องนี้คุณหมอที่โรงพยาบาลสุดท้ายบอกว่า

สร้างสารชนิดหนึ่งที่ทำให้คล้ายกับคนท้อง
ทำให้เมื่อตรวจด้วยเครื่องตรวจด้วยตัวเอง
จึงเข้าใจว่าท้องนะฮะ
คือเวลาตรวจตรวจปัสสาวะถูกไหม
แล้วมันจะมีมันจะมีตัวเหมือนกับเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่ง

ทีนี้สารที่มันเป็นมะเร็งเนี่ยมันส่งผล
พอผู้ป่วยเอาอุปกรณ์ไปตรวจเอง

หรือว่าทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้อุปกรณ์ตรงนี้หรือว่าตรวจเลือดก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้ท้องแต่ปรากฏจริงไม่ได้ท้องเป็นมะเร็งเนื้อ
สำหรับกรณีที่ถูกสุนัขกัดนั้นนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับสาเหตุ
ที่ทำให้ต้องถูกตัดขาทั้งสองข้างเลย
ส่วนขาที่ถูกตัดไปแล้ว ก็ไม่พบอะไรนะครับ
แต่บังเอิญที่ช่วงเวลาที่ถูกสุนัขกัด
กับช่วงที่โรคมะเร็งแสดงอาการอยู่

คือมะเร็งอาจจะมีการเกาะโรคอยู่
พอโดนสุนัขกัดปุ๊บมันทำให้อาการกำเริบหรือชัดเจนขึ้นนะ